ถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมครับอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บงำเก็บกันเอาไว้เก็บกันจนเกือบจะลืม เก็บกันไปถึงเจ็ดสิบปีตอนนี้ทั้งสองท่าน เอาออกมาแล้วเอาออกมาให้ประชาชนนั้นได้กราบไหว้บูชาเฮ้ยจะได้มีสิริมงคล ค่ะ หือ เป็นไงคะ

พุทธรูปไปขาย ทีนี้ทางวัดเขาก็เป็นห่วงไงว่าเฮ้ยเกิดเอาออกมาวางเอาไว้ด้านนอกเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวอาจจะถูกขโมยเอาไว้ได้ในช่วงนั้นเจ็ดสิบปีที่แล้ว
ก็เลยนำพระพุทธรูปนี้เอาไปเก็บซ่อนเอาไว้รักษาเอาไว้อย่างมิดชิดเพราะกลัวที่ว่าจะโดนขโมยเนี่ยมาขโมยไป
แต่พอเก็บเอาไว้นานนานเกินไป กลัวจะลืมกลัวประชาชนแถวนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลืมไปเลย
วัยรุ่นคนรุ่นใหม่เขาจะอาจจะไม่รู้ไงตอนนี้เลยนำออกมาวางไว้ด้านนอก
ปฏิสถานไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนนั้นได้มากราบไหว้บูชาแล้วก็ค่ะ
โอ้โหมีประชาชนไปกันเยอะนะครับไปกราบไหว้บูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ขอเรื่องอะไร โอ้ยเขาบอกว่าขอเรื่องของสุขภาพ
อ่า อ่าเรื่องนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาขอกันเยอะ
แล้วนี่เรื่องนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันอะไร
เรื่องของโชคลาภ โอ้ยดีเลยมาช่วงนี้ เหมาะมากเลยค่ะ
ไปกันได้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ อืม แต่ดิฉัน สังเกตเห็นนะ เชียงใหม่ พระสิงห์ ยอง
เขาชาวบ้านที่เข้าไปในวัดเนี่ยแต่งตัวพื้นเมือง เออจริ ง อา

ใช่ในชุมชนในแถวนั้นอาจจะมีพิธีกรรม
หรือว่าประเพณีที่ต้องแต่งตัวแบบนี้เข้าวัดกันด้วย